ครับสองคน ที่ชนลงมาจากทางด่วนครับ
ป๋ารับอย่างเดียว เฮ้ยรู้เรื่อง

นี่นะครับที่ ชนกับรถดับเพลิงครับ เมา ถ้ามีอาการน่าจะเมานะครับ

พอดีผมจะไปดับไฟ มีเหตุเพลิงไหม้ที่อุดมสุขนะครับ ก็ผมก็ได้ขึ้นทางด่วนไป ครับผม
ก็วิ่งเส้น ผ่านหน้าเซ็นทรัลพระรามสาม ครับผม
จังหวะ ทางโค้งพอดีครับทางโค้ง ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุมีรถคันหนึ่ง
วิ่งตามตามตูดมาครับแต่ว่าเราไม่เห็นหรอกครับว่าเขาตามตูดมา แล้วตบซ้ายออกมาแล้วลูดซ้ายไปใช่ไหมครับ ครับ
เขาจะแซงเขาจะหักเข้ามาเลนขวาเพื่อที่จะมามาปาดหน้าเราอีกทีหนึ่งครับ

แต่ไม่พ้นไปชนปาเจโร่ก่อน
และที่เกิดเหตุเนี่ยเขาลงมาช่วยมาดูแลเราบ้างไหม ไม่

แล้วก็มีทีมพญาตากเขาเจอพอดี
พอถึงช่วงเกิดเหตุก็ขับมาเลนกลาง

เพิ่งไปดูกล้องที่เขาส่งให้ ค่ะ

มันเร็วมาก อืมกี่คน เออ ใช่ครับ ในในรถเราอยู่กันกี่คนได้อะคะ

ทุกๆคนคือคาดเข็มขัดนิรภัยนะ คะ ก็คือแบบว่าอาบอาบ อ่า ฮะ

คือกะว่าจะแบบออกรถกลับบ้านอะเนาะ

แล้วคือ คือคือแบบว่าก็รู้สึกแบบ คือตอนนั้นก็แบบนั่งนั่งกันรถชิวๆ
แบบขับสบายๆแบบไม่ได้มันไม่ได้ไกลจากบ้านเราตรงนี้เลย
มันแค่ไม่ กี่กิโลเพิ่งจะขึ้น ทางด่วนอะ พี่แบบ ขึ้นหน่อยครึ่ง ชั่วโมง
แล้วแล้วแบบจังหวะหนึ่งก็แบบตึ้งแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะแล้วก็แล้วก็แบบมัน
เงี้ย อ่า เหมือนจะหล่นจากทางด่วนไปเลยครับ
แล้วก็ตึ้งแล้วก็ตั้มข้างหลังใช่ไหมที่เขามาชนแล้วก็
หมุนแบบหมุนอยู่ประมาณหลายตลบมาก
คือตอนนั้นคือเราก็สติเราคือเราต้องเราจับหลาน
ก็คือทุกคนก็แบบปลดล็อก belt กันแล้วก็แบบคลานออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาก็คือแบบเห็นแล้วว่าข้างนอกสภาพเละเทะเลย
ก็เลยแบบงงว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะคือ
เรา ไม่เออ มันมันไม่มี เหตุการณ์ที่ แบบเราไม่ไม่ตั้งตัวเลยเพราะมัน ทำตามปกติเรื่องกลางอะไรเงี้ยอืม
มีใครปัดซ้ายปัดขวาก่อนหรือว่ามีใครอะไรยังไงก่อน
มันไม่มีข้างหน้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรตรงนั้นเลย
อยู่ดีๆก็มีอะไรมาปะทะเราแล้วแบบตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งไปอย่างเงี้ยแล้วแบบ

หนูหนูเห็นคลิปเต้หนูยังงงเลยว่าเออคือใช้แต้มบุญสูงมากหนูรอดมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่คืออย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเข็มขัดนิรภัยนี่แหละ

หลังจากเกิดเหตุแล้วคู่กรณีเขาได้ติดต่อได้พูดคุยอะไรกับเราไหม?
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย อืมเห็นคู่กรณี

อืม คือเขาไม่ยอมเป่า แอลกอฮอล์ที่สถานีตำรวจนะคะ เขาเขา

พูดได้ใช่ไหมคะหนูจะไม่โดนอุ้มใช่ไหมคะ
คือเหมือนกับว่าเขาเขาไม่ยอมตรวจที่แอลกอฮอล์ที่สถานีตำรวจเลย
แล้วก็มีพวกพี่ๆกลุ่มกู้ภัยเขาก็พยายามจะแบบ
อ่าบอกว่าทำไมอ่าพยายามให้เป่าให้เป่าอะไรอย่างเงี้ย

พยายามจะไปดื่มน้ำพยายามจะไปเคี้ยวหมากฝรั่ง
เขาก็คงหาทางแก้ปัญหาของเขาหนูไม่รู้ว่าเขาเจอปัญหาอะไรนะคะ

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ทางตำรวจก็แจ้งมาประมาณว่าเขาขอตรวจเลือด
ซึ่งก็เบื้องต้นก็น่าจะรอผลตรวจอย่างน้อย
เอ้ยอย่างอย่างอย่างเร็วก็คือเจ็ดวัน อื
คือหนูก็แค่อยากรู้ทำไมเขาไม่ยอมเป่าตรงนั้นไงคะ

ใช่ค่ะแต่เขาก็บอกว่าขอตรวจเลือดอะไรเงี้ย

หนูจะพูดอะไรได้